มาดูกันต่ออีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้น
กับคนไทยในต่างแดนนะครับ
แม่และลูกสาวสองคนถูกฆ่าในเยอรมนีโดยสามีชาวต่างชาติ
ล่าสุดนี้ครอบครัวของผู้หญิงที่ถูกสังหารนั้นบอกว่า
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือครับ
จากว่าทางครอบครัวมีฐานะยากจน
เรื่องนี้ก็ไปถึงผู้ว่ากาลสินครับ
สั่งการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งประสานกับสถานกงสุล
และกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้ความช่วยเหลือนะครับ
นายวินัยวิทยานุกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
สั่งการให้นายชายาเครือหงษ์หัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์
ซึ่งเป็นผู้รับเรื่องขอความเป็นธรรมและความช่วยเหลือ
ประสานไปยังสถานกงศูนย์และกระทรวงการต่างประเทศ
ตรวจสอบเอกสารหลักฐานหลังจากที่นายจำรัฐชัยดาอายุ ห้าสิบสอง ปี
เป็นชาวบ้านหนองหินตำบลหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
พร้อมด้วยภรรยาแล้วก็ลูกสาวเข้าร้องขอความเป็นธรรมให้กับนางละไมรูบิโน
อายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นลูกสาว รวมถึงขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาวสองคนด้วย
หลังจากที่ทั้งสามคนนี้ก็คือ นางละมัยแล้วก็ลูกสาวอีกสองคนของนางละมัย
ถูกสามีชาวต่างชาติคือนายอันโทนิโอรูบิโนใช้อาวุธมีคมทำร้าย
จนเสียชีวิตในบ้านพักที่เมืองราเวนสบูกประเทศเยอรมนีนะครับ
โดยตอนนี้บอกว่าอยากจะให้ช่วยเหลือดำเนินการหาทางที่จะรับศพกลับมา
หรือมีวิธีการขั้นตอนยังไงก็ได้ตามขั้นตอนที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยกำหนดเอาไว้
ในการนำศพทั้งสามคนนั้นกลับมายังบ้านเกิด เนื่องจากว่าทางครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับ
ด้านนายจำรัฐคุณพ่อของนางละมัยบอกว่าลูกสาวเนี่ยแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกับนายอันโทนิโอ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต่อมาก็นำลูกสาวสองคน ซึ่งเป็นลูกที่เกิดกับอดีตสามีไปจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมของนายอันโทนิโอ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาก็รู้ว่าลูกสาวและหลานสาวถูกฆ่าภายในบ้านพัก
โดยเพื่อนของนางละไมเป็นคนแจ้งข่าวให้ทราบ ส่วนศพนั้นนำไปไว้ที่วัดไทยแห่งหนึ่งในเมืองดังกล่าวนะครับ แล้วก็ทราบว่าตำรวจเนี่ยจับกุมตัวนายอันโทนิโอได้แล้ว โดยที่เยอรมนีนั้นก็มีการนำเสนอข่าวนี้อย่างครึกโครม แต่ทางครอบครัวเนี่ยกลับไม่รู้ข่าว แล้วก็ไม่มีใครแจ้งให้ทราบด้วย หากเป็นไปได้ขอให้รัฐบาลไทยเนี่ยเข้า
มาช่วยเหลือนำศพทั้งสามคนกลับประเทศหรือถ้าไม่ได้อย่างน้อยคือนำเท่ากระดูกกลับบ้านเกิดเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ